พาไปดูบรรยากาศท้องทุ่งกับสาวลูกทุ่งคนนี้ดีกว่า
เป่าเป่าวลีค่ะกินง่ายอยู่ง่ายกินผักกินปลา

เหตุการณ์เป็นไงไปติดตามกับช่วง

กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวย
บ้านน้องชัยร่ำชัยรวย ยอดมารุมต้องมา
อยู่บ้านทุ่งอย่างน้องเปาเปาวลีแต่งตัวชิ
ชิล ชิลจริงค่ะชวนหมู่มานำ
หูยม่วนคักม่วนแน่แหม
เพื่อนก็เต้นแรงเชียวนะโห

ชอบแบบเราใจเสี่ยงตายก็ปีนต้นไม้ไปเลยสิคะ

อ้าวล้มเองนี่หว่าโอ้โห
เป็นภาพที่มีเสียงเจ็บแทนเลยอะ
เพื่อนก็ได้ขำก่อนแล้วก็ไม่ช่วย
สมกับเป็นเพื่อนแท้แต่ที่แน่ไม่ได้กินจ้า

เอาเด้อ อยากย้อนไปดูที่ต้นคลิปอะค่ะ
ร่าเริง สดใสซาบซ่า
แต่ท้ายคลิปมาโอ้โหน้ำตาแทบเล็ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจาะแจ๊ริมจอ